มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
แต่ว่าลุคของพี่แบงค์ปกติแล้วเป็นแบบหนุ่มชาวร็อกใช่ไหมคะ
รอยสักเต็มตัวแต่บอกเลยว่าหัวใจเนี่ยยกให้กับธาตุแมวที่แท้ทรูเลยค่ะ
เลี้ยงน้องแมวเนี่ยหลายต่อหลายตัวเลยนะคะ
แต่ว่าไม่นานมานี้เห็นบอกว่าเพิ่งสูญเสียน้องแมวสุดที่รักไปสองตัวค่ะ
แบงค์บอกเลยว่าอยู่ในอาการเศร้านะ
เพราะว่าผูกพันกับน้องมามากเลยค่ะ
แบงค์บอกเลยตอนนี้แฮปปี้ดีมาก
รักครั้งนี้อยากไปให้ถึงจุดที่สร้างครอบครัวอีกด้วยล่ะ
ค่ะ

ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มันก็มันที่ยังครึ่งปีเองนะ

บางทีอาจจะมีอะไรที่ต้องค่อยปรับด้วย
คือด้วยวัยแล้วก็มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยควรได้แล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยปีด้วยครับผมไม่อยากให้เมื่อแต่งไปแล้ว

ถ้าตัวเรายังดีไม่พอเราต้องปรับให้มันดีพอที่พร้อมที่จะแต่งงาน
มันไม่ใช่แบบพร้อมแต่งงานด้วยปัจจัยอย่างอื่น
แล้วตัวเรายังไม่ดีพอที่จะเป็นพ่อคนหรือเป็นผู้ชายที่ดีจริงที่จะแต่งงานแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่ง
ใจและคนรักให้ดีถึงจะมีแพลนต่อไปในอนาคตได้นะคะ